ส่วนเรื่องของตัวเลขนะฮะถ้าคุณจะซื้อซื้อให้ถูกต้องนะฮะ
ของสลากกินแบ่งรัฐบาลดีกว่า ใช่ฮะแล้วก็ชมการถ่ายทอดสดด้วย
วันนี้ที่ถ่ายทอดสดกันก็ไปที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสนามบินน้ำ
เชิญชวนกันเลยคุณผู้ชม คุณอาริยา คุณสุภานีนะฮะอาจารย์ไพรวันด้วยนะฮะ
ถ้าอยากไปดูการถ่ายทอดสดสามารถไปดูได้เลยนะ
คือคนทั่วไปเข้าไปได้ต้องมีเงื่อนไขยังไงบ้างคะ
บัตรประชาชนหรือว่าบัตรที่แสดงตนของคุณเนี่ย
โชว์ให้เจ้าหน้าที่ดูเข้าไปปิดโทรศัพท์มือถือซะหน่อย
แล้วคอยดูเลยว่าอุปกรณ์เขามันล็อกได้หรือล็อกไม่ได้

แต่คราวนี้เราพาไปดูเรื่องราวความเชื่อความแปลกในสถานที่ต่างกันบ้าง
ผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ที่เราไปกันเป็นประจำ
นั่นก็คือเกาะคำชโนธกันก่อนนะครับ
ที่วังนาคินดินแดนพญานาคพ่อปู่ศรีสุโธ
และแม่ย่าศรีปฐุมมาบ้านโนนเมืองตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
คนเยอะแหละครับนักท่องเที่ยวรวมทั้งชาวบ้านทั่วไปเดินทางมากราบไหว้ขอพร
เมื่อวานนี้มีนักท่องเที่ยวเดินทางจากจังหวัดปราจีนบุรี

ขณะเดียวกันทุกคนต่างเดินหา
เดินหาครับคุณหาซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล
เป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาบนะครับ
ก่อนที่จะเดินทางกลับจนเลขดังเกลี้ยงแผงเลยนะ
บอกได้ไหมเลขดังอะเลขอะไร
ถ้าบอกไปเดี๋ยวเลขเคลื่อนเหรอ

เขาบอกถ้าฝันอะไรมาอย่าบอกคนอื่น

มุกดาหารชาวบ้านพากันไปหาเลขเด็ดกับขอนไม้ยางนายักษ์
ผู้รับเหมาทำถนนลาดยางสายบ้านนาไคร้คำชะอี
ได้นำรถแบ็คโฮลมาทำถนนแล้วก็ไปขุดเจอนะครับ
วัดรอบลำต้นได้ สองร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ยาว สิบสาม เมตร
ลำห้วยไผ่บ้านงิ้วหมู่สี่ตำบลโนนยางอำเภอหนองสูง
ซึ่งที่ผ่านมามีคนถูกเลขลอตเตอรี่กันหลายงวดแล้ว
ได้รวบรวมเงินบริจาคการจัดสร้างสาราหน้าจัว

เพื่อเป็นการบังแดดบังฝนนะครับ
แล้วก็เป็นสถานที่ในการที่จะเก็บท่อนไม้ ยางนายักษ์ท่อนนี้ไว้นะครับ
ค่ะเราลงไปดูบรรยากาศที่วัดท่าควายตำบลโคกม่วง
อำเภอเขาชายสนจังหวัดพัทธลุงกันบ้าง
ชาวบ้านก็แห่ไปปะแป้งขอโชคลาภจากไม้ตะเคียนทองนะคะ
หลังจากนายปราโมทอินสาอายุ สี่สิบสาม ปี
ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินได้ขุดเจอ
ขณะที่ปรับพื้นที่นาข้าวจำนวนแปดไร่
เพื่อที่จะทำเป็นบ่อจำหน่ายพันธุปลาขนาดความลึก แปดสิบ เซนติเมตร

ส่วนไม้ตะเคียนนี้พบอยู่ในบ่อที่เจ็ด
ปรากฏว่าชาวบ้านทราบข่าวก็มาถึงที่แล้วค่ะ

ขณะนั้นก็มีชายคนหนึ่งอ้างว่าเป็นร่างทรงเจ้าแม่ตะเคียนทอง
บอกว่าอาศัยอยู่กับไม้ตะเคียนที่ฝังอยู่ใต้ดินมานาน หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม ปี

เสร็จแล้วก็ร่ายรำแบบนี้แหละบอกให้ร่างทรง
บอกผ่านร่างทรงให้นำไม้ตะเคียนไปไว้ที่วัด
เพื่อที่จะได้สร้างบารมีช่วยธนุบำรุงพัฒนาวัดให้เจริญขึ้นนะคะ
เอาขยี้ตาแล้วก็หยิบแว่นมาใส่กันหน่อยค่ะคุณผู้
พาคุณผู้ชมไปดูที่นครปฐมวัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรี
นี่แหละค่ะสาธุชนเดินทางเข้ามากราบไหว้พระเงินพระทอง
ปิดทองพระเพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิต
หลังจากนั้นคุณผู้ชมเดินมุ่งหน้าเข้าหาหุ่นตาทองงิ้วราย
ขอเลขเด็ดเขย่าเซียมซีเอ่ย
จ้องเพ่งในองค์น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
ที่มีน้ำตาเทียนหยดไว้จนหยดเทียนมาลอยรวมกันเป็นตัวเลข

นึกว่าจะมีซูมภาพให้ดูชัดๆ

ก็ดูกันไกลไงนะครับไปต่อกันที่สุพรรณบุรี
ที่นี่นะครับที่วัดทัพกระดาน
ซึ่งมีการจัดงานครบรอบการเสียชีวิต ยี่สิบหก ปี
ของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ราชินีเพลงลูกทุ่งนะครับ
ซึ่งการจัดงานก็จะมีไปจนถึงวันนี้แหละฮะวันอาทิตย์ที่ขออภัย
วันพรุ่งนี้สิวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดมิถุนายนนะครับ
ทุกคืนจะมีศิลปินเพลงลูกทุ่งทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่
แล้วก็รุ่นยาวกว่าร้อยคนขึ้นเวทีคอนเสิร์ต
ก็ให้ความบันเทิงผู้เข้าร่วมงานแล้วฮะ
มีป้ายฟองป้ายไฟกันมากันเพียบเลยนะครับ
แต่ก็เป็นสีสันแห่งความสุขนะ
ปีนี้บรรดานักเสี่ยงโชคต่างหากว้านซื้อลอตเตอรี่เลขท้าย
ตรงกับเลขที่เกี่ยวข้องกับแม่พุ่มกันอย่าง
แม่พุ่มพวงกันอย่างคึกคักเลยนะฮะ
ก็แล้วแต่ใครจะมีเลขอะไรนะครับ
เช่นเดียวกับที่บริเวณหน้าธนาคารกรุงไทยสาขาเมืองชัยนาธ
ซึ่งเป็นแหล่งขายสลากกินแบ่งรัฐบาลแหล่งใหญ่ของชัยนาธ
บรรดาประชาชนก็มาเลือกซื้อเลือกหาเลขเด็ดของแม่จำเนียน

ซึ่งว่ากันว่าให้เลขตรงมาหกงวดติดต่อกันแล้วนะครับ
ส่วนเลขของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
ครบรอบ ยี่สิบหก ปีเสียชีวิตวันที่ สิบสาม มิถุนายน

รวมถึงเลขทะเบียนรถนายยกรัฐมนตรี
ที่เดินทางลงพื้นที่ในการประชุมคอรมอสัญจร

หลายคนก็จับจ้องมองอยู่ว่าท่านนายกจะนั่งรถตู้

ค่ะ แม้ว่านายกจะบอกแล้วนะ อย่าไปสนใจทะเบียนมาก
นายกก็บอกทุกงวดแหละบอกว่าอย่าไปสนใจทะเบียนมาก

แต่ก็มีคนกว้านซื้อหมดแผงเช่นกัน
ไม่ได้ใบ้หวยนะฮะแต่ว่าเป็นเลขทะเบียนของรถ